ไปดูที่สงขลาหน่อยตำรวจกับตชดไปจับพ่อค้ายาบ้าถึงบ้านพัก
พอถูกจับได้เนี่ยโอ้โห กว่าจะไปโรงพักได้เนี่ย
สำนึกผิดขึ้นมาเชียวนี่ฮะแล้วของกลางที่ไปได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ยาบ้าพันสองร้อยสี่สิบสองเมตร ปืนยาวขนาดจุดสองสองกระบอกหนึ่ง
กระสุนขนาดต่างต่างอีกเจ็ดสิบนัดนู่นเห็นไหมฮะมีซากอยู่นะ
เป็นตัวนิ่มนะฮะอีกหนึ่งตัวคือนอกจากเรื่องยาเสพติดเรื่องอาวุธแล้วเนี่ย
โดนเรื่องความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าไปด้วยนะครับ
แต่ละคดีโทษหนักทั้งนั้นนี่นายพิชัยนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
บ้านอยู่ที่ตำบลพวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะฮะโอ้โหแล้ว พอคุมตัวไปเนี่ย
ก่อนจะพาไปโรงพักคือนายพิชัยก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรหรอก ค่ะ
แต่ร้องไห้หนักมากนี่บอกขอไปกราบที่ตักแม่ก่อน
ไม่อยากจะไปบอกเป็นห่วงแม่แม่ต้องลำบากแน่แม่แก่มากแล้ว
ห่มร้องไห้กว่าจะไปขอถอดแหวนถอดสร้อยนู่นนี่นั่นโอ้โห
คือญาตินี่ต้องเข้ามาอบรมสั่งสอนกันอีกนะฮะบอกต้องทำใจแล้วล่ะไม่ต้องร้อง
เคยเตือนแล้วอย่าไปยุ่งกับมันกับยาเสพติดเนี่ย
สุดท้ายเป็นยังไงถูกจับจนได้
กราบขอโทษแม่นะ ตอนนี้เบื้องต้นนะเราเนี่ยไม่ต้องนางกำลังมากว่าลำ ตอนนี้เราก็ต้องความผิดนะครับเพราะวันทุกจับในคดียาเสพติดเบื้องต้นนั้นยาประมาณสัก ประมาณสักพันว่าเม็ดนะครับ ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่ต้องลอง ไม่ต้องลอง
ไม่ต้องหลอกไม่ต้องหลอก ไม่ป้าเตือนไม่ฟังเลยเวลามันเตือนทำไม หลวงพ่อชายกาทำกาละ คุณโกโก้เนี่ยเดี๋ยวเรา
นี่โอ้โหที่ตอนนี้สำนึกผิดขึ้นมาเลยเป็นห่วงแม่ขึ้นมาเลย
ทุกผู้ชมครับถูกคุมตัวไว้นะฮะแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
ข้อหาด้วยกันค้ายาเสพติดเสพยาเสพติดเรื่องของอาวุธปืนด้วย
และเรื่องของการครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย
สุดท้ายโดนจับแล้วก็ร้องไห้เป็นห่วงแม่
แล้วพันกว่าเม็ดมีอยู่ที่บ้านเนี่ยยาบ้า